ตามคดีใหญ่กันต่อที่เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกแทงคอถึงสิบแปดแผล

ตำรวจคาดว่าคนที่เป็นมือแทงก็คือแฟนนุ่ม

นะครับแล้วก็ข้างกายของศพเนี่ยมีจดหมายเล็กเป็นกระดาษเขียนอยู่แบบนี้
ครับกูรักมึงมากเดี๋ยวตายตามกัน
แล้วก็กระดาษอีกใบก็เขียนหมายเลขโทรศัพท์ของแม่ผู้ตายเอาไว้ข้างศพ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
การสืบสวนนะฮะก็พบว่าผู้ตายเป็นอดีตพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อนร่วมงานบอกว่าลาออกจากงานได้ไม่นาน
แล้วไปทำงานร้านส้มตำที่จังหวัดสกลนครกับแฟนนุ่ม
แฟนนุ่มซึ่งคาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องสงสัยว่าก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ก็คือนายอนุสรสุธิจักรอายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนคนตายก็คือนางสาวขวัญใจพุทธมารักษ์
อายุ ยี่สิบแปด ปีอายุเท่ากันนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะความคืบหน้าของคดีนี้
คือเมื่อวานนะครับพี่ชายของ นางสาวขวัญใจผู้ตายนะครับพี่ชายชื่อว่านายปียวัฒน์เนี่ยนะฮะ
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าน้องสาวรู้จักกับนายอนุสร
และฝ่ายชายถูกจับคดียาเสพติดและเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่แล้ว
แล้วก็ติดต่อกลับมาหาน้องสาวอีกครั้งคุณผู้ชมฮะ สี่ถึงห้า วันก่อนหน้านี้นะครับ
น้องสาวโทรมาหาพี่ชายบอกว่าทะเลาะกับนายอนุสรทนไม่ไหวอยากกลับบ้านที่อำนาจเจริญ
ญาติจึงประสานตำรวจช่วยเหลือส่งกลับมาที่อำนาจเจริญมาถึงที่บ้านเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม
คือวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันที่สิบสองกรกฎาคมช่วงหกโมงเย็นนะครับ
ตัวนายอนุสรผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากสกลนครเลยนะ
เหมือนว่าจะมาง้อมาง้อขอคืนดีอยากให้กลับไปอยู่ด้วย
จอดรอน้องสาวอยู่ห่างจากบ้านน้องสาว๑๕๐เมตร
กระทั่งสองสามทุ่มน้องสาวออกจากบ้านเดินไปหาผู้ชายคนนี้
ซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปด้วยกันแล้วไม่กลับบ้านอีกเลย
จนกระทั่งกลายมาเป็นศพนี้นะครับ
พี่ชายยังบอกว่ามีรุ่นพี่ของผู้ตายรุ่นพี่ของน้องสาวโทรมาหา
บอกว่านายอดีศรอนุสรติดต่อมาให้ไปรับศพผู้ตายที่พงหญ้าข้างทาง
ถนนสร้างใหม่ที่จังหวัดสกลนครแต่ญาติไม่คิดอะไร
จนบ่ายสองถึงได้รับแจ้งว่าพบศพน้องสาวเสียชีวิตในทุ่งนาจริงนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของคนตายอีกครั้งนะฮะ
แม่แล้วก็พี่ชายของผู้ตายเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับ
ก็ทีมข่าวได้คุยกับนายบุญธรรมพุทธมารักษ์พ่อของผู้ตายนะฮะ
เปิดใจด้วยอาการโศกเศร้าแต่พ่อรับไม่ได้หรอกคุณ

พ่อบอกว่าลูกสาวน่าจะถูกนายอนุสรลวงออกไปหา
แล้วก็สภาพศพที่ลูกสาวเสื้อผ้าที่ลูกสาวใส่นะคุณ

ก็คือชุดนอนตอนที่ลูกออกไปจากบ้านตอนดึก

ทีนี้อยากให้นายอนุสรได้รับโทษตายตามกันไปนะฮะ
บักอันนี้เบิ่งพ่อเบิ่งตายแล้วมันบ่ดีเด้ว่า อืม มันก็ติดคุกอยู่อำนาจเลยบางหัวแต่ออกมานี่ครับเขามันเคยขู่ลูกนะครับ แต่ว่ายินแต่ลูกเว้าให้ฟัง กูว่าสิอันล้างโคตรนั่นแหละครับฆ่าคันมึงคันมึงหนีมึงไปทางเงินกูก็สิฆ่า ลูกมาคู่ว่าจังไดครับ

คุณผู้ชมฮะคดีนี้ยังต้องตามต่อเนื่องนะครับ
แทงคอผู้หญิงถึงสิบแปดแผลเนี่ยนะครับ

ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอำนาจเจริญเปิดเผยนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐาน
แฟนนุ่มของผู้ตายเป็นคนก่อเหตุ
น่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ

แล้วก็ประสานฝั่งของสปลาว

ว่าน่าจะติดตามตัวได้ในเร็ววันนี้ครับ